ไฮไลท์มวยไทยรัฐนะครับกับคุณเอกชุมพรกับศึก

คู่นี้มีเข็มขัดแชมป์ สี่สิบเอ็ด กิโลกรัมเป็นเดิมพันด้วย
อยู่ที่ไทยเหมือนเดิมหรือว่าจะย้ายไปที่สปลาวต้องติดตาม
แข้งขวาหมัดขวา โต้คืนเหมือนกันครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับ
เดินเข้าไปเอาคืนขุนแผนเล็กแข้งขวา
มีโต้มีเถียงตลอดนะครับเด็กคนนี้ดื้อครับ
แล้วก็เสียบเข่าขวาดอกนี้ครับ

จังหวะแค่เสียบเข่าเท่านั้นครับดูเหมือนไม่รุนแรงอะไร
สลบเดี๋ยวดูภาพช้า
อะไรยังไงตรงไหนครับนี่เป็นจังหวะของคุณแผนเล็กก่อน
แล้วดูดูกล้องมุมสูงครับแทงเข่าของเดชฤทธิ์ลูกคลองกลาง

จังหวะหลบหมัดเด้งเชือกไปโดนเข่าเป็นสองแรงบวก
โอ้โหเก็บฉากไปเลยแหละครับแบบนี้
จบยกสามครับแชมป์อยู่ที่เดิมเป็นของเดชฤทธิ์เอกชุมพรรายงานครับ